เป็นเรื่องของความรุนแรงเกิดจากความหึงหวงแต่เป็นการหึงหวงที่เลิกกับเขาไปแล้วอะค่ะ
ผู้ชายคนนี้เลิกกับผู้หญิงคนนี้ไปแล้วนะแต่พอเขาไปมีแฟนใหม่เท่านั้นแหละโอ้โหทำใจไม่ได้นะคะ
เอามีดไปแทงแฟนใหม่เขาถึงห้องพักเลยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะคือบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดค่ะ
เนี่ยค่ะมาแล้วนะคะนี่คือแฟนเก่านะคะและนี่คือผู้หญิง เนี่ยพยายามจะออกมาจากห้องนั้นนะคะเนี่ยพยายามจะยื้อแฟนเก่าของตัวเองที่เข้าไปแทงแฟนใหม่นะคะแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือจากคนในหอพักไปด้วย
เริ่มมีคนในหอพักเนี่ยออกมาแล้วนะแต่เขาไม่กล้าเข้าไปช่วยค่ะ
บางทีเห็นเขาตีกันคนก็ยังไม่กล้าเข้าไปเนอ
ก็ยืนอยู่ห่างนะคะแต่สิ่งที่ช่วยได้ก็คือโทรศัพท์แจ้งตำรวจนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มสี่สิบนาทีเมื่อคืนนี้เองนะคะ
ร้อยตำรวจเอกบัณฑิตมุติมะคาค่ะรองสารวัตรสอบสวนสภ.เชียงคำนะคะ
ได้รับแจ้งมีเหตุแทงกันที่หอพักแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวค่ะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะคะพอไปถึงบริเวณหน้าห้อง
ห้องนี้เป็นห้องเช่าอะนะคะไปเจอนางสาวอรพันธ์ทองจันทร์
ชาวบ้านในตลาดเชียงคำค่ะอายุสามสิบหกปีเป็นแฟนสาวของคนที่ถูกแทง
กำลังเก็บกวาดห้องอยู่ส่วนคนที่ถูกแทงชื่อวนายชัยรัฐบุญประเสริฐ
อายุสามสิบแปดปีนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นมีบาดแผลที่แขนที่มือและลำตัว นางสาวอรพันธ์เล่าให้ฟังว่า
คืนวันเกิดเหตุเธอกำลังเดินทางไปหาแฟนนุ่มที่หอพักดังกล่าว
ระหว่างทางสังเกตเห็นรถสีขาวขับตามมาจากนั้นค่ะเห็นชัดเลยคนในรถ
แฟนเก่าเราเองชื่อในชาติดอกเข็มอายุห้าสิบปีนะคะ
เลิกรากันไปนานแล้วแหละและช่วงกลางทางนั่นแหละ
เกิดการฉุดกระชากลากถูพยายามจะเอาตัวเธอขึ้นรถ
แล้วก็ข่มขู่บอกให้นั่งรถไปที่หอพักด้วยกันจากนั้นนะคะ
แฟนเก่านี่แหละบุกเข้าไปเลยค่ะไปทำร้ายแฟนใหม่ของเธอตามภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
ยืนยันว่าตั้งแต่เลิกกันถูกตามรังความแบบนี้ตลอด
เคยให้กำนันในพื้นที่มาไกล่เกลี่ยก็ไม่ยอมโดยหลังจากก่อเหตุนะคะ
แฟนเก่าที่ชื่อว่าในชาติโทรมาข่มขู่ด้วยบอกว่าถ้าแจ้งความนะ
ต่อให้ถูกจับก็ไม่เป็นไรเพราะเขารู้จักตำรวจในพื้นที่
หาทางประกันตัวได้อยู่แล้วและถ้าหาทางประกันตัวได้จะออกมา
ทำร้ายแฟนใหม่ของเธออีกคูถึงขนาดนี้เลยนะคะตำรวจบอกว่าหลังจากสอบสวน
นางสาวอรพันธ์เก็บหลักฐานเก็บภาพจากกล้องวงจรปิด
หลังจากนี้จะรอผลการตรวจร่างกายของแฟนใหม่ที่ชื่อว่านายชัยรัตน์นะคะ
ว่าบาดเจ็บขนาดไหนพอเสร็จขั้นตอนนี้จะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบสวนอีกครั้ง
ถ้ายังไม่มาจะกลายเป็นหมายจับต่อไปนี่คือมือมีดนะคะ
หน้าตาเมื่อสักครู่นี้เห็นชัดเจนนะคะ